ผู้ชมครับที่สุราธานีนะครับมีสองสามีภรรยา อาศัยอยู่ในสวนยางพาราบนเขานะ
แล้วเขามีปากเสียงกันนะก่อนที่สามีเนี่ย จะไล่เมียออกจากบ้าน
แต่ไปเอาปืนยิงเขาอีกนะฮะ
ที่น่าเศร้าที่สุดก็คือเพิ่งมารู้ว่าเมียตั้งท้องอยู่
เดือน นี่กลายเป็นว่า สองศพนะฮะ ทั้งเมียตัวเองแล้วก็ลูกที่อยู่ในท้องนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ นี่ฮะหลังได้รับแจ้งเหตุทางสพคีรีรัฐนิคมเข้ามาตรวจสอบนะครับ
มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตในพื้นที่หมู่สิบ ตำบลกระเป๋าอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานี
เป็นสวนยางพาราอยู่บนเนินเขานี่มันจะชันหน่อยนี่นะฮะ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนางสาวจันทรัฐสวนกูลอายุยี่สิบสองปี
กระสุนเนี่ยเข้า ท้องด้านขวาทะลุสะโพกขวานะฮะ
แล้วมีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงจอดอยู่คันหนึ่งมีปลอกกระสุนลูกซองตกอยู่ในพื้นที่ด้วย
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายวัฒนาสาพิทักษ์
สามีของจันทรัฐผู้ตายซึ่งเขาอาศัยด้วยกันนะฮะ
อยู่ด้วยกันที่บ้านบนเนินเขาแห่งนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุสักหนึ่งร้อยเมตร
หลังเกิดเหตุนายวัฒนานี่หลบหนีไปนะครับ
ก่อนที่แม่ของนายวัฒนาและผู้นำท้องถิ่นจะพามามอบตัว
นี่ แมสดำเสื้อลายเทาๆขาวๆเนี่ยฮะ นี่นะครับ
จากนั้นตำรวจก็พามาชี้จุดเลยนะมีจุดทิ้งอาวุธด้วยนะ
บอกไปทิ้งไว้ที่พงหญ้าข้างทาง นายวัฒนาเนี่ยเขายอมรับว่าเขายิงภรรยาจริง
นี่จุดที่ทิ้งปืนนะฮะอ้างว่าทะเลาะกัน
แล้วเวลาทะเลาะกันภรรยาชอบด่าถึงบุพการี
ก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงทะเลาะกันอยู่นะก็เลยไล่ภรรยาเนี่ยออกจากบ้าน
แต่พอภรรยาขี่รถออกจากบ้านไปไกลได้สักห้าสิบเมตร
นายวัฒนาผู้ต้องหาอ้างว่า หันกลับมาด่าเขาอีก
เขาโมโหเขาก็วิ่งเข้าไปที่บ้านไปเอาปืนลูกซองมา
ออกมายิงใส่ไปนัดหนึ่ง กระสุนนี่เข้าท้องเลยนะฮะ ค่ะ
ทำให้ภรรยาเนี่ย ล้มคว่ำเสียชีวิตคาที่ ซึ่งเขาบอกเนี่ย
ผลการตรวจสอบชนะสูตรศพออกมาเนี่ยเมียเขาตั้งท้องสามเดือนนะ
เขาบอกเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าเมียเขาตั้งท้องสามเดือน ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนะฮะดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ได้ตัวแล้วนะฮะแล้วก็ชี้จุดทำแผนไปเรียบร้อย
แต่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ ใช่

ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างหรือเปล่า ส่วนเหตุ